แต่ว่านอกจากวันอัลไซเมอร์ที่ดิฉันจำได้แล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งวันค่ะที่เราให้คุณผู้ชมส่งมาก็คือ
ขอพรกับพระจันทร์กันวันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเนี่ยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีนนะคุณผู้ชม
ช่วงกลางคืนเขาจะทำพิธีการไหว้พระจันทร์กัน
และสิ่งสำคัญของการไหว้พระจันทร์ก็คือต้องมีของไหว้
ของไหว้ที่เราเรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์นี่แหละคุณผู้ชม
ขนมไหว้พระจันทร์มันมีหลากหลายไส้ใช่ไหมคะ
แต่เรารู้หรือเปล่าว่าแต่ละไส้มันมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปด้วย
ส่วนจะเป็นยังไงนั้นติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มาเลยค่ะวันไหว้พระจันทร์นะคะก็เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนนะคะ
ที่มีขึ้นในช่วงกลางฤดูใบไม้ร่วงเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเก็บเกี่ยวก็จะมีขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือน
อันนี้คือตามปฏิทินจันทรคตินะคะ
ซึ่งในปีนี้อย่างที่บอกแหละตรงกับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อย
และในเทศกาลไหว้พระจันทร์ชาวจีนหรือว่าชาวไทยเชื้อสายจีน
เขาจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะ
ขอเล่าที่มานิดนึงสำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์
สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือขนมไหว้พระจันทร์
ซึ่งเป็นขนมต้นตำรับจีนที่ถูกทำขึ้นเพื่ออะไร
แสดงถึงการขอบคุณและเฉลิมฉลองให้กับเทพจันทรา
บันดาลให้พักษาหารอุดมสมบูรณ์นั่นเอง
ซึ่งขนมไหว้พระจันทร์ในปัจจุบันที่เราเห็นนะคะ

ทั้งรสชาติรูปร่างหน้าตาให้มันดูทันสมัยให้มันดูน่าทานหลากหลายไส้มากขึ้น
แต่ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยมันก็จะมีด้วยกันหลากหลายไส้มากมาย
ซึ่งแต่ละไส้ในสมัยโบราณที่เขาทำกันมันจะมีการสื่อความหมายที่เป็นมงคลด้วยนะ
แล้วแตกต่างกันออกไปในแต่ละไส้ด้วยนะคะ
วันนี้เรามีความหมายของมงคลของไส้ขนมไห้พระจันทร์มาฝาก
มีความหมายยังไงบ้างไปดูไส้แรกยอดฮิตที่ฉันชอบ

ไส้ไข่แดงเค็มเนี่ยถือว่าเป็นไส้มาตรฐานสำหรับขนมไหว้พระจันทร์
ไข่แดงเค็มกลมตรงกลางของชิ้นขนมไห้พระจันทร์หมายถึงอะไร
สื่อความหมายถึงพระจันทร์ที่ไหว้ค่ะ
ไข่แดงเค็มกลมเหมือนพระจันทร์

บัวก็เป็นไส้ดั้งเดิมของขนมไหว้พระจันทร์นะคะ

ใช่ซึ่งเม็ดบัวที่ขาวสะอาดเป็นสัญลักษณ์ของจิตใจ
บริสุทธิ์มีอายุยืนยาวมีเกียรติยศความอ่อนน้อมถ่อมตนและความสงบสุข
ถ้าหากจะเลือกขนมไห้พระจันทร์ไปฝากผู้ใหญ่

ก็ประกอบไปด้วยถั่วต่างห้าชนิด
เขาเชื่อว่าขนมไห้พระจันทร์ไส้นี้เป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์

คนจีนนิยมรับประทานเกาลัดตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ
ก็เขาบอกว่าในประวัติศาสตร์จีนบันทึกว่าเกาลัดเป็นของมงคล
ซึ่งหมายถึงลูกชายแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นที่รักนั่นเอง
ชาวจีนเขาก็จะปลูกเกาลัดเอาไว้รวมไปถึงใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา

พลัมเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหารและความหวัง
เหมือนกับดอกพลำนะคะที่ชูช่อในฤดูหนาวของทางจีนเขาอะนะ
แล้วก็หมายถึงการเริ่มต้นตามปฏิทินจันทรคติด้วย

แดงคือมีใยอาหารสูงเป็นแหล่งรวมวิตามินบี
เหล็กแมคนีเซียมโพแทสเซียมและแร่ธาตุต่าง
ชาวจีนโบราณเชื่อว่าไตเป็นอวัยวะที่ผลิตความกลัว

กับญาติผู้ใหญ่ในเทศกาลไหว้พระจันทร์
สามารถเลือกได้เลยค่ะเลือกไส้ต่างได้

เดี๋ยวปัจจุบันอย่างที่บอกว่ามันก็จะมีไส้ต่างมากมาย
อย่างเช่นฮิตมากช่วงนี้ไส้ทุเรียน

ทุเรียนไข่เค็มอะไรอย่างนี้ก็จะมีออกมา
ซึ่งอาจจะไม่ได้มีความหมายมงคลแต่ว่านิยมมีความหมายทางใจ
ก็คืออร่อย บางคนแบบผู้ใหญ่ชอบไงก็ส่วนใหญ่ก็จะเลือกไปฝากผู้ใหญ่กันก็มี
ยังไม่จบทำไมอะยังมีอีกไส้ไส้ครีมคัสตาร์ด
เดี๋ยวนี้ฮิตมากมันไส้ครีมคัสตาร์ดแล้ววัยพัฒนาไป
ไม่ใช่ช็อกโกแลตอะไรต่างตามยุคสมัยด้วยยังไงก็ทานแต่พอดีนะคะ